สำหรับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังคงต้องคุยกันต่อ
สำหรับประเด็นเรื่องของการรักษาโรงพยาบาลโรงพยาบาลปฏิเสธคนไข้
แล้วก็เกิดเป็นกรณีล่าสุดก็คือที่นางสาวช่อลัดดาเสียชีวิต
เพราะว่าไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราได้ตื่นตัว แล้วก็เป็นการจุดกระแสถึงสิทธิต่างๆ
ว่าประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์อะไรในการรับรักษาบริการ

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

คุณมิ้นตั้งไว้ให้มันชัดครับ
ผมถึงบอกว่าการตายของคุณช่อลัดดาคราวนี้ จะต้องไม่ตายฟรี
จะต้องมีสิ่งที่ตามมาคุ้มค่าครับ
สิ่งที่ตามมาคุ้มค่าก็คือหนึ่ง
เรื่องนี้ปลุกให้ประชาชน
รู้ถึงสิทธิของตัวเองว่า
ถ้าเราเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ย
เราเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต
เราเกิดเหตุขึ้นมาตรงไหนไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุไปหน้ามืดไปลักษณะอย่างนี้ที่ไหน
เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ครับ
โรงพยาบาลอย่างเช่นบำรุงราชที่คิดว่าแพง
โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลวิชยุทธ์อยู่ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้น

ถ้าคุณมีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยวิกฤตฉุกเฉิน ไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
เขาจะดูแลคุณอยู่สามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย

วันเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้
กองทุนที่ท่านสังกัดอยู่เนี่ยเขาจะตามมาจ่ายให้
จะมาเคลียร์กับโรงพยาบาลให้

กองทุนกรมบัญชีกลางอันนี้สำหรับคนที่เป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจ
กองทุนที่สองก็คือสำนักงานประกันสังคม
สำหรับคนที่เป็นลูกจ้างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเหมือนกับคุณช่อลัดดาเป็นเนี่ย
และกองทุนที่สามคนที่ไม่ใช่เป็นลูกจ้างไม่ได้เป็นราชการไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจคนทั่วไปนี่แหละ
กองทุนสปสชเขาจะเอาเงินมาจ่ายให้
กองทุนบัตรทองกองทุนสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่แหละ
เขาจะต้องเอาเงินมาจ่ายให้ไม่ต้องห่วง
วัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ถ้าจะผ่าตัดก็ต้องผ่าตัด ถ้าจะให้เลือดก็ต้องให้เลือด
แล้วเขาไปคิดกันเองว่า ค่าผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดเล็กเท่าไหร่อัตราเป็นยังไง
เป็นเรื่องของกองทุนทั้งหลาย มาตกลงกับโรงพยาบาล
ฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องรู้ทุกคนครับ
ทุกคนที่เป็นคนไทยได้สิทธิ์นี้ครับ
เอาทีนี้ถามว่าคำว่าป่วยวิกฤตฉุกเฉินเนี่ย
อะไรล่ะป่วยวิกฤตฉุกเฉินเอาง่ายอย่างนี้
นี่เขาทำเพจขึ้นมาโชว์กันอยู่เพจหนึ่ง
เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายไว้

เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายไว้
ถ้าท่านมีอาการดังต่อไปเนี่ย เข้าไปเลย
อาการดังต่อไปนี้เช่นอยู่ดีๆเวียนหัวมากเดินเซ เข้าไปเลย
หมดสตินี่ไม่ต้องพูดถึงญาติพี่น้องเอาเข้าไปเลย
อาการมันเริ่ม เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่มันพูดไม่ชัด
พูดจาสับสนแปลว่าสมองมีปัญหาเอาเข้าไปเลย
แขนขาชาหรืออ่อนแรงทันที
อยู่แขนขาอ่อนแรงเนี่ยไม่ไหวแล้ว เข้าไปเลย
หนังตาตกหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว ไปเลย
ตามัวเห็นภาพซ้อนภาพหายครึ่งซีกตาบอด ไปเลย
โรคเลือดโรคหลอดเลือดสมองตีบตันอำมพฤกษ์อัมพาต
ไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ทันทีถ่ายรูปไว้นะ
ไปถึงหมอเขาจะวินิจฉัย ว่าถ้าเป็นไปตามนี้
เขาทำอย่างอื่นไม่ได้เขาต้องรับตัวไว้รักษา
ชั่วโมงจะหนักเบาแค่ไหน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องออกตังค์เอง
โรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า คุณต้องไปโรงพยาบาลที่คุณทำประวัติอยู่นะ
เคยรักษาที่ไหนไปที่นั่นไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างนี้
เพราะเอาชีวิตไว้ก่อน โรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องห่วง
เขาตามไปจ่ายให้อยู่แล้วจากกองทุนนี้
แต่ก่อนมีปัญหาเพราะว่าโรงพยาบาลไปคิดแพงเกินเหตุ
แทนที่จะจ่ายสักห้าหมื่นโรงพยาบาลไปยื่นกับสปสชสองแสน
สปสชเขาก็ไม่จ่ายสิ
สุดท้ายขึ้นมาคนป่วยต้องไปจ่ายเองต้องไปจำนองจำนำขายไล่ขายนามา
ตอนหลังเนี่ยระหว่างกองทุนกับโรงพยาบาลทั้งหลายเขาตกลงกันแล้ว
ผ่าตัดใหญ่ใช้เท่าไหร่ผ่าตัดเล็กเท่าไหร่มีรายละเอียดหมด

กองทุนทั้งหลายก็ต้องรีบจ่ายเงินไม่งั้นโรงพยาบาลบอกว่า
ไปรักษาแบบนี้โอ้โหกว่าจะเบิกเงินได้ ช้าอันนี้ไม่ได้
ประเด็นที่สอง เรื่องนี้ปลุกให้โรงพยาบาลทั้งหลาย
ให้ดูกรณีนี้เป็นตัวอย่างโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ย
คุณปฏิเสธการรักษาอ้างโน่นอ้างนี่แล้วคุณเจออะไรล่ะ
วันนี้โรงพยาบาลนี้จะเจอยังไงก็ไม่รู้เพราะกระทรวงสาธารณสุขเอาจริง
วันนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะไปแล้วไปที่เขต ให้เขตมาตรวจสอบสิ
การก่อสร้างต่อเติมโรงพยาบาลเนี่ยถูกต้องไหม
ไปร้องกรมสรรพากรที่เขตมาตรวจสอบดิโรงพยาบาลนี้ เสียภาษีถูกต้องไหม
นี่มันลามไปถึงขนาดนี้เพราะคุณ ทำพฤติกรรมให้เห็นว่าสังคมไม่ไว้ใจ
แล้วพูดก็พูดเถอะ เพราะหมอผู้อาวุโสคนนั้นคนเดียว
ที่ทำให้สังคมแคลงใจเคลือบแคลงใจสังคมหมั่นไส้ แล้วผ่านไปถึงเรื่องต่างๆตามมาถึงโรงพยาบาล
ก็เห็นว่ากลับไปบ้านเมียก็ด่าเอานี่หมอคนนั้นน่ะ นี่เป็นการ การแถลงข่าวในภาวะวิกฤตอย่างนั้นเนี่ยคุณควรจะรู้ ว่าควรจะพูดแบบไหน
ควรจะแสดงอาการยังไงคุณคนเดียวคุณทำให้โรงพยาบาลเดือดร้อน และเรื่องนี้ไม่รู้จะลามไปถึงไหน
ถัดมา เรื่องนี้ปลุกให้กระทรวงสาธารณสุข เอาจริงเอาจังกับการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้หน่อยสิครับ
พูดแบบที่ผมพูดเนี่ยให้คนเข้าใจสิครับ มีรายการตั้งเยอะแยะที่จะพูดให้คนเข้าใจ อะไรอะเดินหน้าประเทศไทยเย็นๆอะ หกโมงอะ
ก็ทำไมไม่อธิบายให้คนฟังล่ะ ว่าเขามีสิทธิ์ยังไง หรือท่านนายกทุกค่ำวันศุกร์อะ ท่านอธิบายสิครับ ว่าคนไทยมีสิทธิ์อะไรบ้างถ้าคุณป่วยฉุกเฉิน
เรื่องนี้ถ้าคนรู้ถ้าคุณช่อลัดดารู้
เขาไม่ตะเกียกตะกายขอค่าแท็กซี่ไปโรงพยาบาลบางมดหรอกครับ
ที่เขาไปเพราะเขาคิดว่า ถ้ารักษาที่โรงพยาบาลพระรามสองต้องจ่ายเงิน

แล้วถ้านางพยาบาลที่โรงพยาบาลพระรามสองบอกว่าไม่ต้องไปที่อื่นอยู่ที่นี่แหละ
แล้วหมอก็ไม่อยู่ซะอีกในช่วงเวลานั้น ให้พยาบาลมาวินิจฉัย
ฉะนั้นเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุข ต้องประชาสัมพันธ์
ทุกวันนี้กระทรวงสาธารณสุขทำเหมือนกลัวคนจะรู้
กลัวคนจะไปใช้สิทธิ์เยอะก็เลยไม่ทำประชาสัมพันธ์ให้คนรู้
เอาท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้อยู่เนี่ยท่านรู้ไหมล่ะ
ว่าท่านมีสิทธิ์อะไรยังไงถ้าป่วยฉุกเฉินไม่รู้
กฎหมายนี้ออกมาสองปีแล้วนะครับ คนไม่รู้
ฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่หนึ่งคนไทยจะต้องรู้รักษาสิทธิ์
โรงพยาบาลจะต้องไม่ปฏิเสธคนไข้
สามกระทรวงสาธารณสุขต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ให้เป็นตัวอย่าง
ทำให้โรงพยาบาลต่างๆเห็นเลยว่านี่ไง โทษของการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
เบียงบาย ไม่รับไว้เป็นคนไข้จนทำให้เขาตาย
ฉะนั้นผมคิดว่าการเสียชีวิตของคุณช่อลัดดาอย่าให้เสียชีวิตเปล่า
เรื่องนี้จะต้องทำให้คนรู้ โรงพยาบาลจะต้องตระหนัก
และกระทรวงสาธารณสุขต้องลุกขึ้นมา
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนรู้
ถ้าคนรู้เนี่ยไม่มีการเสียชีวิตอย่างคุณช่อลัดดาแน่นอน
กฎหมายนโยบายเขาออกมาดีดีแต่ว่า มาเพราะ เป็นปัญหาของหน่วยปฏิบัติ
มันจึงเป็นอย่างนี้ วันนี้ก็ ขีดเส้นใต้
อธิบายให้ชัดอีกทีนึงว่านี่คือเรื่องที่คนไทยต้องรู้ครับ

เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วคุณสุภาพจำได้ไหม
ผมเคยปรึกษาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงสงกรานที่ผ่านมา
เพื่อนผมไปเที่ยวแล้วล้มหัวน็อกพื้นแล้วสลบไป
พอพาไปโรงพยาบาลบัตรประกันสังคมอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่รับ

ออกมาเนี่ยปรากฏว่าคนเข้าไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลรักษา
แล้วก็ไปยื่นบินกับไอ้กองทุนยื่นแพงเกินเหตุ
กองทุนก็ไม่จ่ายมันขลุกขลักอยู่พักหนึ่ง
แต่ตอนนี้เขามาตกลงกันหมดแล้ว
ถ้าผ่าตัดใหญ่ต้องจ่ายเท่านี้ผ่าตัดเล็กจ่ายเท่านี้
ให้น้ำเกลือจ่ายเท่านี้ให้เลือดจ่ายเท่านี้
เขามีรายละเอียดหมดสำคัญต้องทำให้คนรู้ ครับ

นี่กระทรวงสาธารณสุขทำเหมือนกลัวคนจะรู้อะ
ต่อให้คนรู้และพยายามไปเรียกร้องใช้สิทธิ์เนี่ย
แต่ถ้าโรงพยาบาลบอกว่าอันนี้วินิจฉัยแล้วไม่เข้า

คนไข้ก็ต้องพยายามย้ายตัวเองไปที่โรงพยาบาลมีสิทธิ์อยู่ดี

เขาจะเอาคนป่วยฉุกเฉินวิกฤตจริงๆ บางคนเนี่ย ไม่ฉุกเฉินวิกฤตแต่แกล้งไปนอนโรงพยาบาลดีๆสักสามวันสิเขาไม่ ให้ไง อืม อ่า ครับ
แต่ว่าสำคัญคือ ถ้าเข้าเกณฑ์แล้วคุณไม่รักษาคุณต้องมีความผิด ถูกต้อง
ต้องมีการออกมารับผิดชอบกันนะคะขอบคุณคุณสุภาพด้วยจริง
อย่างที่บอกว่ากรณีการเสียชีวิตของนางสาวช่อลัดดากรณีล่าสุดเนี่ย คือมันจุดประกายกระตุ้นทุกอย่างในสังคมทั้งความเข้าใจความตื่นตัวทุกอย่างออกมาได้หมดเลย ครับ อืม
และอยากให้มันไปกระตุ้นกับความรับผิดชอบต่อสังคมของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจโดยด่วนนะจะได้ เข้าใจว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ อืม อืม และชี้แจงให้ โรงพยาบาลทุก โรงพยาบาลเข้าใจตรงกันด้วยนะว่าต้องรับ ใช่ครับ